เราเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่อุดรธานีนะครับตีสองครึ่งคืนที่ผ่านมา
ผู้ชายคนหนึ่งเสพยาบ้า แล้วก็หลอนไล่ทำร้ายชาวบ้านเขาก่อนนะฮะ ค่ะ
จากนั้นเนี่ยบุกเข้าไปในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับ

ยักษ์

อยู่ซื่อ นั่งลง
พี่นี่มันบ้าพี่ บ้า
ทำอะไรกันเขาตีกันเหรอ บอบอไอ

อืม ไป มึงเรียนเข้ามาอย่างไรนี่ แสดง
มันคุ้มข้างอยู่หน้าโรงพยาบาลแล้วมันแลนเข้ามานะ อ่านี่ฮะดีนะไล่

นี่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชบ้านดุงนะครับ

ลักษณะหลอนจะทำร้ายร่างกายเธอแถวถนนสายบ้านดุงหนองเม็กนะครับ
ที่หน้าโรงพยาบาลนี่แหละนี่เจ้าหน้าที่เขาก็มาระงับเหตุกันนะครับ
พอจะไปทำร้ายผู้หญิงเนี่ยยังไปวิ่งตัดหน้ารถ
ไม่รู้ตั้งใจจะให้รถชนหรือเปล่าหรือไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้นะฮะ
สุดท้ายพอไล่จับกันเนี่ย วิ่งหนีออกมาแล้วก็เดินตรงดิ่งเข้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเลยนะครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายนลงกรนะครับอายุสี่สิบห้าปี นี่ฮะตาก็ของขวางหน่อย
พูดจาไม่รู้เรื่อง บอกว่าเสพยาบ้ามาสองสามเม็ด นี่ โอ้โห ก็เลย แล่นมาแต่บ้าน โนนสูงกันบ่เนี่ย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ถามว่าไปทำอะไรมา ไปโดนตัวไหนมา
เขาบอกเขาเสพยาบ้ามาสองสามเม็ด ค่ะตาขวางเลยเนอะ
พี่อุ๋ยดูสิ นี่แค่สองสามเม็ดเลยเนี่ย โอ้โห
บอกว่าวิ่งมาจากบ้านพลสูงห่างจากตัวอำเภอเนี่ยห้ากิโลเมตร
แล้วจะไปทำร้ายผู้หญิงเขาผู้หญิงเขาวิ่งหนีทันนะครับ
สุดท้ายเข้าห้องฉุกเฉินโชคดีที่จับกันไว้ทันนะครับ
โอ้โหดูหลังจากคุมตัวได้เขาบอกเขาอยากกินน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็ไปหาน้ำมาให้นะค่ะพอได้น้ำมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่เอามาให้ขวดนึงคุยกับขวดน้ำนี่
ขู่ขวดน้ำเลยบอกระวังตัวนะขวดน้ำ เปิดน้ำเปิดน้ำให้เพื่อนให้
แล้วใส่เสื้อปีศาจแดงแมนยูด้วย นี่ พอจะเอาให้กิน โอ้โห
นี่เห็นไหมเลยพ่นออกอีก บอก ผมกินทิพย์ไปแล้ว
กินนิบไปแล้วแต่ทีแรกบอกจะขอน้ำ
นี่บอกให้ขวดน้ำระวังตัว แล้วก็ท่องคาถาเลยฮะ
จากนั้นท่องคาถาใส่ขวดน้ำ สพบ้านดุงก็
คุมตัวไปแล้วครับต้องสงบสติอารมณ์ก่อน
ที่เหลือก็ต้องรอแจ้งความดำเนินคดีกันต่อไป
ไม่รวมเรื่องการบำบัดรักษานะ ก็เลยชักไม่แน่ใจว่าใช่ยาบ้าแค่สองสามเม็ดจริงหรือเปล่า